วันนี้เริ่มต้นด้วยบรรยากาศการเมืองหน่อยกันแล้วกันนะฮะ
เมื่อเช้าพี่อุ๋ยลงพื้นที่ไปเลยใช่ไหมพร้อมกับทีมข่าวเช้า

อาคารกีฬาเวทสองคึกคักซึ่งคงคึกคักทั่วประเทศนั่นแหละ
เพราะวันนี้เป็นวันแรกนะครับของการรับสมัครสอสอเขต

พรุ่งนี้รับสมัครสอสอบัญชีรายชื่อแต่ละพักยื่นรายชื่อแคนดิเดตนายกประกบคู่มาได้ด้วย

ฮะคือทีแรกก็คิดกันว่าเอ๊ะพลเอกประยุทธ์จะมาหรือเปล่า ผู้สมัครสสเขตที่จะลงเลือกตั้งกันในวันนี้สมัคร
แรกเนี่ยมานะแล้วขึ้นรถแบบขึ้นรถปราศัยหาเสียงคันใหญ่แบบนี้เลย เอาว่ารถแห่กันมาเลยอะค่ะ เขาถึงว่าถึงเวลาการเมืองเรื่องการเลือกตั้ง อะไรที่ไม่เคยเห็นก็ อืม
จะได้เห็น ท่านผู้ชมครับวันนี้หลายพรรคมาอย่างคึกคักนะครับ ใช่แล้ว
นี่รวมไทยสร้างชาตินะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
แคนดิเดตนายมนตรีของพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับ
นำว่าที่ผู้สมัครสสสามสิบสามเขตของรวมไทยสร้างชาติมาลงสมัคร
ซึ่งตอนนี้สมัครเรียบร้อยแล้วล่ะได้หมายเลขเรียบร้อยกันหมดแล้วนะครับ

เพลงลุงตู่อยู่รวมไทยสร้างชาติ
บอกให้รู้ใช่ไหมตอนแรกคนสับสนไง
เดี๋ยวอรัชพรจะจำไม่ได้

ตู่อยู่รวมไทยสร้างชาติ
วันนี้บิ๊กตู่มาแบบขึงขังมากนะ
แต่ก็เป็นกันเอง มาแบบเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม

พลเอกประยุทธ์บอกว่าก็ถือว่าเป็นเบอร์ที่ประสบความสำเร็จ
ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้สมัครของพรรครวมไทยสร้างชาติทุกคนนะฮะ
ส่วนผลการเลือกตั้งที่จะออกมา
พรรครวมไทยสร้างชาติจะได้แก่ที่นั่ง
ก็ต้องขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของประชาชน
ไม่รู้ ก็แล้วแต่เลือกมาจะรู้ไหมล่ะ วันนี้ ก็ยังคงสไตล์การตอบคำถามเหมือนตอบสื่อนะ

ไม่รู้ก็อยู่ที่คนเลือกจะรู้ไหมล่ะ
พฤษภาคมวันลงคะแนนกัน
วันนี้พลเอกประยุทธ์เนี่ยมาที่ รถถ่ายทอดสด
อ่านี่ฮะ ที่โอบีของเรานะฮะ นี่ไง กับพี่อุ๋ยกับพี่เบิร์
ข่าวเช้าวันนี้คุณนัทพงศ์ด้วยมีคุณน้ำแข็งคุณดอมด้วย
อยู่โต๊ะข้างใช่ไหมคะ ความจริงได้คุยกันเยอะ
เดี๋ยว ติดตามต่อช่วงสี่ทุ่ม นะหลังสองทุ่มเนี่ยสักสี่ทุ่มเนี่ย
เดี๋ยวเอาเต็มคอการเมืองเนี่ยรอดูช่วงนั้นด้วย

ดูตรงนี้ก่อนคือคุยไปคุยมาเนี่ย
คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิพากษ์ยืนข้างหลังเห็นไหม
หัวหน้าพรรค หัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ
เป็นแคนดิเดตของพรรคด้วยแคนดิเดตนายกหมายเลขสองเขาส่งสองคน
คุณพิร พันธ์บอก ทุกวันนี้เนี่ยรวม ไทยสร้างชาติถือว่ากระแสดี คาด ได้ ใน ตั้งแต่แรกโลกมันกำลั
แล้วคนจำได้เยอะจากเพลงของลุงตู่นี่แหละ ลุงตู่ถึงขั้น
ร้องให้ฟังเลยนะวันนี้ โอ้ยอยากฟังซะหน่อย
เราก็มีมีสองคนผม อะไรขาร้องนี่ ลุงอยู่ลุงตู่อยู่ไหน
ลุงตู่ที่ในเมืองไทยสร้างชาติ
พอแล้วพอแล้ว นี่ผม นี่อุตส่าห์ปรบมือให้ คนใน ผม ลุงตู่อยู่

มียาวกว่านี้ อันนี้เป็นท่อนฮุก

วันนี้ก็ความจริงได้ถามกันเยอะได้ถามกันเยอะ

แต่เพียงแต่ว่านี่เป็นภาพที่ เราแทบไม่ได้เคยเห็น

ถ้าไม่ใช่ในฐานะนายกรัฐมนตรีที่ต้องยืนอยู่หลังโพเดียมแล้วให้สัมภาษณ์สื่อ
หรือแม้แต่เวทีดีเบตพลเอกประยุทธ์ก็เลือกที่จะไม่ขึ้นเวทีดีเบตด้วยซ้ำ

วันนี้พลเอกประวิทย์วงสุวรรณหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐก็มาเหมือนกันนะครับ

สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงอาคารกีฬาเวทสอง
มาส่งผู้สมัครสอสอกอทมของพรรคพลังประชารัฐ

คนทีไปช่วยนี่ช่วยพยุง
อยู่ตรงกลางอยู่อันนี้ไม่ได้ขี่หลังใช่ไหมคะ

คนเยอะครับนี่ก็ต้องค่อยระวังหน่อยนะฮะ
วันนี้บิ๊กป้อมก็มาเองเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
คือวันนี้นักข่าวก็สอบถามว่าเอ๊ะตกลงแล้วการเลือกตั้งในครั้งนี้เนี่ย
ถ้าในส่วนของกรุงเทพนะ คราวที่แล้วปีหกสองพลังประชารัฐ
สสกทมตอนนั้นมีสามสิบเขต
พลังประชารัฐได้เยอะสุดสิบสองเขตได้ไปสิบสองคน
ที่เหลือเพื่อไทยเก้าอนาคตใหม่เก้า
ครั้งนี้ ซอยเขตกันใหม่กทมมีสสได้เพิ่มมากขึ้น
สามสิบสาม พลังประชารัฐหวังจะได้เท่าไหร่
รวมทั้งภาพรวมด้วยภาพรวมในสี่ร้อยเขตทั่วประเทศด้วย
หรือว่าเรื่องที่เป็นสอสอบัญชีรายชื่อลำดับที่หนึ่งด้วย
สำหรับพลเอกประวิตรเนี่ยนะฮะว่าเออทำไมถึงตัดสินใจเป็นแคนดิเดตนายกด้วย
แล้วก็ลงปาร์ตี้ลิสต์หมายเลขหนึ่งด้วย
เพราะว่าตอนนั้นออกจดหมายเปิดผนึกบอกเพื่อความสง่างามลองฟังนะฮะ ก็สิบสองก็ให้ได้ก่อนนะ ครับผม อยากได้เบอร์อะไรครับลุงป้อมวันนี้ ก็เบอร์อะไรก็ได้นะครับก็
ชอบมากเลยเป็นการตอบคำถามที่เสมอต้นเสมอปลายมาก
ตั้งแต่ช่วงก่อนหน้านี้แล้วคือบิ๊กป้อมจะเป็นคนตอบคำถามแบบ อืม
สบายยิ้มแย้มแบบอะไรก็ได้ยังไงก็ได้ตลอดเลยนะ
ส่วนมากช่วงนี้จะออกเป็นจดหมายเปิดผนึกซะมากกว่า

แกนนำที่ที่มากันหลายท่านนะครับ
ในการส่งผู้สมัครสอสอกอทมลงสมัครรับเลือกตั้งวันนี้นะครับ
คุณอิ๊งแพทองทานชินวัฒน์นะฮะวันนี้ก็มานะฮะ
ส่งผู้สมัครของพรรคเพื่อไทย ตอนนี้ก็ท้องแปดเดือนแล้ว
ก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับในการเดินทางนะฮะ
แต่ก็มาให้กำลังใจผู้สมัครสอสอกอทมนะครับ
คุณแพทองทานบอกว่าก็รู้สึกตื่นเต้นแทนผู้สมัครทุกคนด้วย
แล้วนี่ก็เป็นครั้งแรกที่มาติดตามการสมัครสอสอ ในสถานที่จริง
เพราะนี่เป็นประสบการณ์ทางการเมืองครั้งแรกเหมือนกัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปสมัครปาร์ตี้ลิสต์นะฮะที่จะมีผู้สมัครของเพื่อไทยไป
รายชื่อจะออกมาเป๊ะตามนั้นไหมใครอยู่ลำดับที่เท่าไหร่ยังไง
แต่ก็ไม่น่าจะผิดโผนะฮะ วันนี้เพื่อไทยจะได้หมายเลขเท่าไหร่ในแต่ละเขตเนี่ย
คุณอุ้งอิ๊งบอกว่าเบอร์ไหนก็ได้ครับขอแค่ประชาชนในเขตนั้นจำได้ก็พอ
อันนี้สำคัญ เป้าหมายของเพื่อไทยเหมือนเดิม
แลนด์สไลด์ อ่าแต่ก็ไม่ได้ประมาทจะทำให้เต็มที่ อืม ค่ะ
พักก้าวไกลครับคุณพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพักก้าวไกล
พาผู้สมัครสอสอกอทมสามสิบสามเขต วันนี้นั่งรถเมย์มาด้วยกันเลยนะฮะ
นี่ไงเหมารถมาเลย นี่แหละครับเพื่อจะมาสมัครกัน
ใครมาก่อนแปดโมงครึ่งเนี่ยถือว่ามาพร้อมกัน
จะได้จับสลากหมายเลขกันว่าจะได้หมายเลขไหนในการเลือกตั้งอืม
นี่นะฮะตอนเดินเข้ามานะครับนี่คุณพิธาบอกใจเกินร้อย ค่ะ
ตื่นเต้นด้วยนะแต่ก็ดีใจ ที่จะได้เลือกตั้งกันอย่างสมศักดิ์ศรีนะครับ
พรรคก้าวไกลตั้งเป้าว่าในกรุงเทพเนี่ย ต้องการได้สสทั้งสามสิบสามเขต อืม
นี่คนเยอะมากนะ ที่เราไปถ่ายทอดสดวันนี้เห็นไหมฮะ คือคุณพิธาบอกว่า
พรรคก้าวไกลไม่ได้มีแค่สสที่ตอนนั้นเป็นอนาคตใหม่เก้าคนนะ อืม
ทั้งการเลือกตั้งผู้ว่ากรทมครั้งที่ผ่านมาด้วย
นี่คนข้างคุณทิมนี่ใครพี่อุ๋ยที่ที่นั่งอยู่ข้างพี่อุ๋ยด้วย
ไหน เป็นหนึ่งในสมาชิกเขตเออเป็นในหนึ่ง

ใช่ใช่แล้วก็มีคุณหมิวใช่ไหมคุณหมิว ดารานะ ฮะ อ่าคุณหมิว

คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์นะครับหัวหน้าภักดิ์ไทยสร้างไทยนะครับ
วันนี้ก็มาส่งผู้สมัครสอสอกอทม.
นี่วันนี้ก็มาลงสมัครกันเหมือนกันนะครับ
ไทยสร้างไทยก็ส่งนะฮะนี่ฮะสามสิบสามเขตนะครับ
คุณหญิงสุดารัฐยืนยันว่าพรรคไทยสร้างไทยเนี่ย
มาเพื่อสร้างชัยชนะให้กับคนไทย
ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะสิบเจ็ดปีที่ผ่านมา
ถ้าย้อนเวลาการเมืองไปนะ มันมีสงครามการเมืองของสองขั้วเกิดขึ้นตลอดนะครับ
ทำให้เศรษฐกิจแย่ก็เลยอยากจะชวนประชาชนเดินออกจากสงครามนี้
ถ้าเลือกพักเดิมจะคั่วไหนก็แล้วแต่ ไม่แคล้วก็เหมือนเดิม
เพราะฉะนั้นอยากให้มาเลือกพรรคไทยสร้างไทย เลือกใหม่ไปเลย
จะได้พาประเทศเนี่ย ไปสู่เส้นทางที่มันไม่ใช่เหมือนกับวิกฤตเหมือนเดิม
ที่เลือกยังไงก็เจอกับการเมืองสองขั้ว พรรคประชาธิปัตย์ วันนี้ก็ต้องจับตา
เพราะการเลือกตั้งสสปีหกสองกทมประชาธิปัตย์ไม่ได้เลยนะฮะ อืม
ที่เขาใช้คำว่าศูนย์พันกันจากเคยเป็นเจ้าเคยเป็นแชมป์ของกรุงเทพมาตลอดนะฮะ

คุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์วันนี้พาผู้สมัครมาเองเลยนะฮะ
ขวามือดรเอสุชัชวี ซ้ายมือมาดามเดียคุณวทัญญาบุญนาค ซ้ายมือ
นี่นะฮะเป็นปาร์ตี้ลิสต์นะแต่ว่าเป็นหัวหอกของทางกทมของประชาธิปัตย์เขา
คุณจุลินบอกว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้
ไม่ใช่การแข่งขันของสองขั้วการเมืองอย่างเอาเป็นเอาตายนะครับ

ซึ่งประชาธิปัตย์มั่นใจว่าจะได้สอสอในพื้นที่กรุงเทพนะฮะ
รวมทั้งพื้นที่ต่างทั่วประเทศด้วย
เพราะเชื่อว่าคนกรุงเทพตอนนี้จะกลับมาเทใจให้กับประชาธิปัตย์อีกครั้งหนึ่ง

มาใครมาวันนี้ได้ยินว่าเสียหนูไม่ได้มา
คุณอนุทินเนี่ยไปที่โคราช พาผู้สมัครไปลงไปไปสมัครที่โคราชนะฮะ
ส่วนคุณพุทธิพงศ์ปุณกันคุณบีพุทธิพงศ์
เป็นหัวหน้าทีมกรทมของพักภูมิใจไทย
ภูมิใจไทยเนี่ยพูดแล้วทำนะครับบอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้พร้อมมาก
มีทั้งอดีตสสกมมีผู้สมัครใหม่มีผู้มีความรู้ความสามารถ
ภูมิใจไทยไม่เคยมีสอสอกรุงเทพมาก่อน
แต่มองว่าไม่ใช่เรื่องยากแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีด้วย
ในการจะปักทงในสนามกรุงเทพ
อย่าลืมว่าคุณบีพุทธิพงศ์เลือกตั้งมาปี หกสอง
อยู่กับพลังประชารัฐ และสามารถพาพลังประชารัฐ
ได้สอสอกรุงเทพถึงสิบสองคน เยอะนะ
ตอนนั้นก็ดูแลพื้นที่กรุงเทพให้กับพลังประชารัฐ

นี่นะฮะ คุณกรจาติกะวนิชหัวหน้าพรรคชาติพัฒนากล้า
นายแพทย์วรงเดชกิจวิกรมหัวหน้าพรรคไทยภักดี
ที่ถือมาเนี่ยผมไปถามคุณหมอวรงนี่คืออะไรฮะท่าน

เอามาชูนโยบายการเอามาผลิตเป็นพลังงานสะอาด
เพื่อทำให้ค่าไฟฟ้าเนี่ยมันถูกลง

นี่บรรยากาศสีสันช่วงช่วงก่อนที่จะเข้าไปสมัครกัน
ทีนี้หลายคนจับตามองคนคู่หนึ่งพี่อุ๋ย

อ้าวบิ๊กป้อมกับบิ๊กตู่ไงคะ
คือหลังจากที่ประกาศชัดเจนแล้วว่าโอเคเราเดินคนละพัก

ไปที่สนามกีฬาอาคารสนามกีฬาเวท๒
ปุ๊บอุ๊ยเขาเลือกนั่งข้างกันอะ
คนก็จับตาดูอยู่เลยว่าเอ๊ะเขาจะนั่งข้างกันแบบไหน
เขาจะคุยกันไหมความสนิทสนมระหว่างพี่น้องสองปอ

ใช่ก็เป็นนายกกับรองนายกก็ต้องทำงานร่วมกันอยู่แล้ว

ทั้งคู่ก็บอกอยู่แล้วว่าก็ทำงานด้วยกันเหมือนเดิมตลอด

เขาก็พูดคุยกันเนี่ยมีการยิ้มแย้มหยอกล้ออารมณ์ดีปกติ
ทีนี้เขาบอกว่านี่จังหวะที่กำลังนั่งรอลุ้นผู้สมัครเขาจับสลากเบอร์กัน
แต่ว่านี่เนี่ยไม่ใช่ว่าบังเอิญที่ว่าเป็นที่นั่งของสองพักมาเจอกันพอดีนะ

นะคะมีประชาชนมาขอถ่ายรูป
บรรดาว่าที่ผู้สมัครมาขอถ่ายรูป

ก็เนี่ยบรรยากาศคือชื่นมื้นใช้คำนี้ดีกว่าพี่อุ๋ย

เป็นภาพคู่ครั้งแรกหลังแยกกันตั้งวง ครับ

ถามพลเอกประยุทธ์ว่าคุยอะไรกับพลเอกประวิทย์บ้าง
ก็บอกวันนี้ก็ไม่ได้แข่งอะไรยังไงกับใคร
เมื่อกี้ที่นั่งคุยกันก็เนี่ยแห่กันไปก็แห่กันมา
ท่านก็ทำของท่านผมก็ทำของผม
แต่ให้รู้ว่าเออวันนี้เราอยู่คนละพักแค่นั้นเอง
ส่วนที่พี่อุ๋ยตั้งข้อสังเกตว่า
ที่เขามานั่งรวมกันเนี่ย
แปลว่าเขากำลังสื่อสารว่าเขาจะรวมกันไหม

ผมแยกมาแยกก็คือแยก

ไม่ขอตอบว่าหลังเลือกตั้งจะจับมือกันไหม

เพราะถ้าอยู่สองปีพักรวมไทยสร้างชาติ
แคนดิเดตนายกเบอร์สองอยู่แล้ว
นูเขียนไว้อย่างนั้นป่ะ ศาลรัฐธรรมนูญเขียนกันป่ะแล้วก็จบ
จะถาม ที่เหลือสองปีทำให้นายกไม่ลงปาร์ตี้ลิสต์ถูกไหมคะ ก็ด้วย
ผมก็ยังไม่ได้คิดเลยครับ นะครับ มองว่าถ้าเราไม่ขึ้นดีเบตจะเสียรังวัดใน ไม่ไม่เสียแล้วครับไม่เสียแล้วครับเพราะเพราะว่าผมผมไม่ใช่นักโต้วาทีนะครับ นะครับ ไม่อะไรนะครับ ยังยังมีโอกาสเปลี่ยนใจไหมครับ ยังมีโอกาสเปลี่ยน

ที่ว่าถ้าได้อยู่เป็นได้อีกแค่สองปีแล้วจะเอายังไงต่อ
แล้วได้เป็นนายกขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวหลังสองทุ่มเนี่ยเดี๋ยวมาติดตามฟังต่อกันแล้วกันนะ
การเมืองเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งก็แล้วกัน
ใช่ ลงแคนดิเดตนายกแต่ไม่ได้ลงบัญชีรายชื่อ
อ่า ครับ อืมของพลเอกประยุทธ์นะคะ